คุณผู้ชมคะสำหรับการจากไปของพระเอกหนุ่มนิสัยดีปอทฤษฎีนะคะ
แน่นอนว่าสร้างความสกเศร้าเสียใจให้กับแฟน
รวมไปถึงเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง

ก็ได้ร่วมไว้อะไรผ่านสื่อโซเชียลมีเดียหลากหลายช่อง ทาง ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะเต็มไปด้วยข้อความ
รวมไปถึงรูปภาพค่ะที่ถ่ายทอดถึงความประทับใจที่พวกเขามีต่อพระเอกอันเป็นที่รักร่วมวงการบันเทิงค่ะ
นับเป็นพระกรุณาที่คุณแก่ครอบครัวสหวงอย่างยิ่ง
ที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดี
ส่งโพสต์ภาพดอกไม้พร้อมข้อความแสดงความอาลัยต่อการจากไปของปทฤษฎี
ขอให้ปอไปสู่สุขติในฐานะที่เคยทำงานด้วยกัน
ทั้งยังทรงแสดงความเสียใจกับครอบครัวสหวงด้วย
ประโยคสั้นแต่ลึกซึ้งว่าหลับให้สบายนะครับพี่ปอ
และบอกว่าพวกเราจะคิดถึงคุณตลอดไป
พร้อมติดแฮชแท็กคุณเป็นคนที่น่ารักที่ดีกับผมเสมอหลับฝันดีนะลูกพี่
ตามด้วยภาพพื้นสีขาวที่มีเพียงประโยคคำคมว่า
ความดีเท่านั้นที่จะอยู่กับเราไปตลอดแม้เราจะจากโลกนี้ไปแล้ว
และยังจำได้ดีถึงทุกวันนี้ว่าทำทุกงานต้องใส่ใจต้องทำการบ้าน
นอกจากนั้นก็ยังมีคนบันเทิงอีกมากมายที่ร่วมถ่ายทอดเรื่องราวความรักความผูกพัน
และความประทับใจที่มีต่อพระเอกจิตใจงามผ่านโลกโซเชียล
ซึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเพื่อนรักอย่างทีนสารวุฒิ
ที่โพสต์ภาพวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรำ
สถานที่จัดบำเพ็ญกุศลให้กับพระเอกผู้ล่วงลับ
พร้อมข้อความบรรยายสุดซึ้งว่า
พี่มาส่งเองถึงบ้านแล้วไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้ว

แล้วพบกันใหม่ปทฤษฎีสหวงษ์